ผู้ประกอบการรถขนส่งบรรทุกอ้อยนะครับตอนนี้ขอผ่อนผันครับให้สามารถต่อเติมส่วนต่อขยายให้กับการขนส่งแล้วก็การบรรทุกอ้อยให้เพิ่มปริมาณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
เพื่อประหยัดต้นทุนในภาคการขนส่งในแต่ละครั้งแต่ละเที่ยวครับ
เพื่อให้เป็นการสอดคล้องกันกับราคาผลผลิตช่วงนี้ที่ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงครับ
อยในจังหวัดนครราชสีมา พบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะใช้รถบรรทุกที่มีขนาดตั้งแต่ สิบ ล้อ จนถึงรถพ่วง หรือรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ โดยตัวรถบรรทุกถูกกำหนดสัดส่วนตามกฎหมาย ต้องมีความกว้างไม่เกิน สองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร ยาวไม่เกิน สิบสอง เมตร และสูงไม่เกิน สี่ เมตร โดยมีน้ำหนักรถเปล่าประมาณ สิบ ตัน
ซึ่งสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะกำหนดให้รถสิบล้อบรรทุกน้ำหนักรวมตัวรถไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน
นั่นหมายความว่าจะสามารถขนส่งอ้อยได้เที่ยวละประมาณ สิบห้า ตัน
ขณะที่ข้อเสนอของผู้ประกอบการรถบรรทุก
ขอให้มีการผ่อนปลนน้ำหนักในการบรรทุกอ้อย

สอดคล้องกับราคาผลผลิตที่กำลังตกต่ำลง
โดยขอเพิ่มความสูงของรถบรรทุกเป็น สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
และเพิ่มความยาวด้านท้ายจากตัวรถอีก สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งจะทำให้บรรทุกอ้อยได้มากถึง ยี่สิบ ตัน
หรือมีน้ำหนักรวมตัวรถที่ สามสิบ ตัน
ส่วนกรณีรถพ่วงหรือรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ
กฎหมายกำหนดให้ส่วนพ่วงท้ายต้องมีความยาวไม่เกิน